ร้านขายของฝากจังหวัดพระนครสิทธิยา
เขาลงทุนติดตั้งกล้องวงจรปิดไม่ทันถึงสามชั่วโมง
ปรากฏว่าสามารถบันทึกภาพคนร้าย
เข้าไปก่อเหตุขโมยปั๊มน้ำผู้สี่ชุดได้อย่างชัดเจน
เอาไปทำอะไรเดี๋ยวนี้คนขโมยของกันแปลกจังเลยอะ
แต่ว่าเห็นไหมกล้องวงจรปิดดีนะ
เจ้าของเพิ่งเอามาติดเอง สามชั่วโมง สามชั่วโมง คุณ หน่วยเป็นชั่วโมงด้วยนะ
ไม่ใช่แบบว่าวันหรืออะไร รีบด้วย นี่ท่าทีคนร้าย นะฮะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณศูนย์ขายของฝากตะวันเดือนหมู่สอง
ตำบลบ้านป้อมอำเภอพระนครสิทธิยา
ตั้งอยู่ริมถนนสาย สามสี่เจ็ด อายุทยาบางปะหัน
บันทึกภาพเหตุการณ์เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีสี่ทุ่มกว่า
จับภาพรถกระบะไม่ทราบหมายเลขทะเบียน
ขับเข้าไปบริเวณลานจอดรถหน้าร้าน
ที่หญิงคนร้ายอายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีรูปร่าง

ใส่เสื้อดำกระโปรงยาวสวมหมวกแก๊ปไม่สวมรองเท้า
คล้ายกับรีบลงมาจากรถลงมาจากฝั่งคนขับ
ตรงไปที่โอ่งน้ำผู้ลงมือขโมยหัวน้ำผู้ที่เป็นสแตนเลส
พร้อมปั๊มน้ำทั้งหมดสี่ชุดไปอย่างรวดเร็ว
โดยมีคนที่นั่งอยู่ในรถอีกคนเป็นคนคอยรับ
ซึ่งใช้เวลาในการขโมยไม่ถึงสองนาทีคุณ
ถ้าเป็นหัวน้ำผู้สแตนเลสก็ราคาหลายร้อยอยู่นะ

สอบถามนางสาวมาเรียมผิวทองคำเจ้าของร้านเล่าว่า
ช่วงเกิดเหตุทุกคนก็อยู่ในร้านแต่ไม่มีใครได้ยินเสียง
จากร้านอยู่ติดถนนก็เข้าใจว่าเป็นเสียงรถวิ่งผ่านปกติ
กระทั่งไปเปิดกล้องวงจรปิดจึงได้ทราบสาเหตุเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เห็นน่ะนะคะคือเขาจะมาอ่า มาปุ๊บเนี่ยขับรถมาปุ๊บแล้วก็เข้ามาเข้ามาปุ๊บ
เนี่ยก็มาวนอยู่แล้วก็มาจอดด้านหน้าร้านข้าวสารนะคะ แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยจอดดับไฟนะคะ แล้วก็หันหน้ารถเข้ามาทางทางทางทางตัวร้าน เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสักพักหนึ่งเขาก็ขับวนออกไป แล้วไปฝั่งจอดที่ฝั่งด้านตรงข้าม แล้วก็จอดจอดมองมาทางนี้อีก เสร็จแล้วปุ๊บช่วงจังหวะนั้นไม่กี่นา
ทีเขาก็ขับไปตรงนั้นแล้วก็ขับเข้ามาน่าจะไปยูเทิร์นตรงสี่แยกนะคะแล้วก็ขับมาปิดไฟหน้ารถดับไฟหน้าหมดเลยแล้วเข้ามาจอดมาวน
เป็นตัวตัวหัวน้ำพุนะคะที่เป็นฟองเบียร์
ที่เหมือนเหมือนฟองเบียร์โหนี่เขาสี่สี่ตัวเลย
แล้วก็มันจะเป็นตัวปั๊มใช่ไหมคะที่ว่าทำให้น้ำมันขึ้น
ใช่ค่ะอยู่ตรงนี้ทั้งเราไม่ได้เปิดด้วยนะคะตอนกลางคืนนะคะเราปิดปิด
คุณเคยเห็นใช่ไหมครับหัวน้ำผู้มันจะมีทั้งที่เป็นท่อพลาสติกนะ
ที่เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นทองเหลือง
ถ้าเป็นทองเหลืองเนี่ยแพงหน่อยแต่นี่เป็นสแตนเลสนะครับ
โดยนางสาวมาเลียมบอกอีกว่าก่อนหน้าวันเกิดเหตุหนึ่งวันเนี่ย
ร้านขายกาแฟที่อยู่ติดกันถูกงัดและขโมยเงินไป สองพัน บาท

เอากล้องวงจรปิดมาติดดีกว่า ติดไปได้แค่สามชั่วโมงแหละครับ
ก็เกิดเหตุการณ์แบบที่เห็นเมื่อสักครู่นี้การฉกหัวน้ำผู้หน้าร้าน
ก็ทำให้เจ้าของร้านก็ไปแจ้งความดำเนินคดีที่สพนครสิทธิยา
แล้วก็แน่นอนแล้วครับมีภาพมีรถมีคนที่เห็นในกล้องวงจรปิด
คือหลักฐานชั้นดีในการจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุต่อไปครับ
นี่ฮะ คือยกไปทั้งคือ
ทั้งแท่งเลยค่ะ เออ ยกไปทั้งหัวทั้งแท่ง ที่เสียบหัวเนี่ยนะฮะ
ดีไม่เอาปั๊มไปด้วย ถ้ามีเวลาเอาปั๊มไปด้วยนะ
ไม่ไหวนะยกคนเดียวคงไม่ไหวแต่มันก็
นี่แหละค่ะเห็นชัดแบบนี้ตำรวจ น่าจะตามจับได้ ครับ